พาไปที่จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่าชาวบ้านที่นั่น

อ่าพูดแบบนี้แม่

โดนงูบุกเข้าบ้านจะมากินไก่เนี่ย
เฮ้ยงูมันมาเป็นงวดเหรอคะคุณ

พาไปครับที่จังหวัดชมบุรีอำเภอศรีราชานะครับ

เมื่อคืนของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไง
ชาวบ้านเขาแห่แหนกันมาเลยครับ
มาที่บ้านเลขที่ห้าสิบทับ
หมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มา ลุมล้อมทำการจับเจ้างูหลาม

ขนาดเห็นมืดนะเนี่ยยังเห็นดูเงามันสิคุณ
ใช่ครับยาวประมาณสักสี่เมตรได้ครับ

ไปถามคนนี้ฮะคุณวิรุธบุญส่งเล่าว่า
งูหลามตัวนี้เลื้อยออกมาจากท่อระบายน้ำ
ก็เลยเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกันไล่มันดีกว่า

ตอนแรกก็คิดว่างูหลามมันจะไป
แต่ไอ้งูหลามตัวนี้มันเลื้อยกลับมาอีก

มันมีความมุ่งมั่นที่จะเข้ามาให้ได้

โอ้โหทั้งตัวเองคุณวิรุธ
แล้วก็ชาวบ้านเลยรีบพากันไป

งูหลามตัวนี้ท่าทางมันดุร้ายไม่เบา
ชาวบ้านก็หลอกล่อกันอยู่พักใหญ่

เพื่อนำงูหลามไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
คือที่จับได้แบบนี้ชาวบ้านเขามีความสามารถนะ
คือเขาพอจะจับได้อยู่
มากันหลายคนก็ช่วยกันจับได้

ถ้าคุณเห็นภาพลักษณะแบบนี้คุณจะได้ไปจับเองใช่ไหม

ไม่ว่าจะเป็นงูประเภทไหนมีพิษหรือว่าไม่มีพิษ

ยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวพาไปดู อีกที่ยังมี อีกเหรอ

หนองหินหลักตำบลสวนหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัด
นครศรีธรรมราชนี่ดูสิครับนี่แค่ส่วนหางนะครับที่
นั่งอยู่เนี่ยส่วนหางนะครับไปเจอกับพระท่านนี้ครับพระบุญเลิศ

ตัวใหญ่มากค่ะคุณค่ะ คือท่านบอกแล้วนะครับ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าผูกพันกับเจ้างูตัวนี้เหมือนลูกแหละ
ไม่ทิ้งไปไหนหรอกเลี้ยงเอาไว้นานแล้ว

ก็ให้อาหารมันทานคือถ้าปล่อยมันไปกลัว

อิ่มหมีพี่มันเลยกินซะอ้วนเลย
เออตัวมันเริ่มคือเบอร์เริ่มจริงครับคุณผู้ชมครับ

คือพระอาจารย์ท่านก็ตั้งชื่อให้เจ้างูตัวนี้นะ

อะแล้วที่เห็นเขารูปหางรูปหางกันเนี่ย
เขาเชื่อกันไงว่ารูปหางแล้วจะได้โชคได้ลาบ

แต่แม่ทองคำตัวนี้เขาล่ำลือกันนะว่าไม่ดุร้าย ใช่ไหม

ชาวบ้านเขาก็เชื่อด้วยว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้
รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย

เล่าให้ฟังกันแบบนี้ว่าชาวบ้านเขาเชื่อว่า
การมาลูบมาคลำตัวของงูเหลือมแม่ทองคำเนี่ย
บางคนนะเอาหางของแม่ทองคำเนี่ย
มาวางที่บริเวณที่ปวดเมื่อย
ปวดแขนวางไว้ที่แขน

มันก็จะพันแล้วก็เลื้อยมาที่ลำคอ
ว้าย กลัวแล้ว

พระอาจารย์ก็ไม่ได้สนับสนุนความเชื่อพวกนี้
เลี้ยงเอาไว้ด้วยความเอ็นดูสงสารมัน

ก็คงจะรู้ใจแต่ยังไงก็อย่าลืมให้อาหารมันครบทุกมื้อนะครับ

งูหลามงูเหลือมมันไว้ใจไม่ได้ครับ
แต่เห็นมันอิ่มแป้ขนาดนี้

โอ้โห ดูไกลดูแว๊บนึกว่างูอนาคอนด้า
จริงนี่มันมีน้ำหนักตั้งสองร้อยกิโลกรัมเลยนะ

เอออายุน้อยกว่าคุณชนะอีก